ของเจ้าแม่นาคีที่มีงูเขียวเนี่ยนะเป็นบริวาร
ทำเป็นเล่นไปเจ้าแม่ตะเคียนก็มีเหมือนกัน
แล้วเขาฮือฮามากเลยนะว่ามีงูคงงูเขียวมาเลื้อย
แล้วก็มาพันขดไปขดมาอยู่ที่บริเวณต้นตะเคียนนี้
ที่วัด พระยาธรรมอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ก็มีชาวบ้านเดินทางไปกราบไหว้ต้นตะเคียนเจ้าแม่ตะเคียนกันอย่างต่อเนื่อง
อันนี้เข้าไปเป็นประจำอยู่แล้วในช่วงวัน กลางสัปดาห์ไม่ใช่ค่ะ

แบบนี้สิบห้าวันไปทีสิบห้าวันไปที

เขาไปครั้งนี้บอกว่าไม่ผิดหวังเพราะว่าไปเจอกับ
โอ๊ยงูเขียวหางไหม้
เนี่ยเป็นไงล่ะไปเจอตัวเล็กน้อยแต่สร้างความฮือฮาได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ
ตกอกตกใจมากเพราะไม่เชื่อว่าจะมาเจอแบบนี้
เขาเลยเชื่อกันว่านะครับชาวบ้านเขาเชื่อกันแบบนี้ว่า ว่า
นี่น่าจะเป็นบริวารของเจ้าแม่ตะเคียน
มาให้โชคให้ลาบแล้วมาขดอย่างนี้
ตึ๊ด เลื้อยไปเลื้อยมา
แล้วแบบนี้น้องใบตอง เขาก็ต้องตีเป็นเลขสิครับ ค่ะ

เลขหกก็ว่าได้เขาว่ากันแบบ
เขาบอกบางทีงูเนี่ยคือเลขหกกับเลขเก้าใช่ไหม
เออก็ว่ากันไปตีกันไปหลายเลขเลยแหละครับ
เป็นเรื่องราวของความเชื่อนะแล้วก็เป็นความบังเอิญบังเอิญจริง
ที่แม่มาเจอกับงูเขียวหางไหม้ตอนที่ไปกราบไหว้ต้นตะเคียนแบบนี้
โอ้โหระวังด้วยนะคุณผู้ชม

ใช่ว่าจะไปกราบไหว้ต้นตะเคียนไปถูตะเคียนแล้วถูหัวงูเข้ารู้เรื่องเลยนะ
มันกัดเอานะมันฉกได้

อันนี้อันตรายอันนี้จริงจัง

ใครไม่ชอบงูบางทีเห็นแล้วแตกกระเจิงก็มีเหมือนกันนะ
ก็ว่ากันไปนะครับเป็นเรื่องราวของความเชื่อ
ย้ำกันอีกแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ